ที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็มีเหตุคนร้ายบุกไปยิงผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทราย
เสียชีวิตขณะที่กำลังไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ไปอีกสี่คนด้วยกันนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะผู้ต้องหาก็ได้เข้ามอบตัว
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานเลยค่ะ
ช่องลมระบายอากาศภายในศาลาของวัดท่ามะขามจังหวัดราชบุรี
เป็นที่หลบซ่อนตัวของมือปืนที่ใช้อาวุธปืนยาวติดกล้องเล็ง
บรรจุกระสุนขนาดจุดสองสองยิงผ่านลูกกง
ใส่นางวราพรเนียมรักษาผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทราย
เสียชีวิตหลังจากนำส่งโรงพยาบาล รวมทั้งผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตำบลดอนทราย
กำนันตำบลดอนทรายและชาวบ้าน โดยในสี่คนนี้รอดตายหวุดหวิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บกำลังนั่งรอฟังสวดพระอภิธรรมศพของชาวบ้านในพื้นที่
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดของดินปืนกระเด็นถูกหลังใบหูซ้าย

หลังเกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานภายในศาลาวัดซึ่งยังมีร่องรอยคราบเลือดและเก้าอี้ที่ล้มระเนระนาดอยู่ในพื้นที่
รวมถึงร่องรอยกระสุนที่บริเวณเสากำแพงและเก้าอี้ไม้ของวัดที่เกิดจากการยิงตอบโต้
จากการลงพื้นที่สอบสวนทำให้ตำรวจคิดว่าผู้ต้องสงสัยอันดับต้น
คือนายวัญชาติเนียมรักษาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นน้องชายของสามีผู้เสียชีวิต ที่สำคัญเป็นคู่แข่งทางการเมืองท้องถิ่น
ก่อนที่ตำรวจจะขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านและชุมชน
ซึ่งในตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
กำลังลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งวิถีกระสุนนะครับได้รับการยืนยันจากมรรคทายกวัดนะครับ
ว่าเป็นการยิงมาจากด้านหลังพระประธานนะครับเข้ามาโดนแขกที่มาร่วมงาน
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเป็นผู้สมัครนายกอบตดอนทรายนะครับ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
หลังจากตำรวจกดดันและติดตามผู้ก่อเหตุในครั้งนี้อย่างหนัก
นายวัญชาติที่ตกเป็นผู้ต้องหาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรโพธารามโดยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตญาติได้รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า สามีและลูกสาวยังทำใจไม่ได้
ซึ่งพวกเขามั่นใจว่าปมขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่น
ทำให้ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป
พร้อมยืนยันไม่ให้อภัยผู้ก่อเหตุขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทำทำแบบนี้ครั้งแรกเขาเคยทำเขาเคยทำแบบอะไรที่มันอุกอาจแบบนี้แล้ว สุดท้ายเขาก็ ก็ไม่ได้มีใครทำอะไรเขาได้ค่ะ ครั้งนี้แม่หนูโดนกระทำ
ก็ไม่อยากจะให้แม่หนูต้องมาตายฟรี
หรือว่าจะต้องให้เรื่องเงียบไป
หนูอยากให้เขาได้รับกรรมมั่งได้รับกรรมแล้วก็ได้รับกับ

คดีนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมาจากปมขัดแย้งการเมืองท้องถิ่น
ผัวพันกับปัญหาภายในครอบครัว
ที่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีความขัดแย้งกันอยู่
อันนำมาสู่เหตุยิงสนั่นวัด
จนทำให้มีคนตายและบาดเจ็บในครั้งนี้
ทศวรรษอินพุก บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ
ครินทร์ กมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน